ท่านผู้ชมครับมีอุบัติเหตุ ผู้ที่ขี่จักรยานยนต์ไปชนสะพานข้ามแยกคลองตัน
แล้วก็เสียชีวิตเกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะ ล่าสุดคือตีสามคืนที่ผ่านมาครับ ค่ะ
ตำรวจสนคลองตันได้รับแจ้งเหตุมีจักรยานยนต์เนี่ยนะครับ
ไปชนบริเวณ สะพานข้ามแยกคลองตัน แล้วก็มีผู้เสียชีวิต
อยู่บนสะพานข้ามแยกคลองตันมุ่งหน้าถนนพัฒนาการนะครับ
ผู้เสียชีวิตคือนายวิวัฒน์พักดีล้น ศพอยู่ที่บริเวณช่องทางซ้าย
แล้วก็ห่างออกไปสักสามสิบเมตร มีจักรยานยนต์ของผู้ตายล้มอยู่นะครับ
ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าผู้ตายเนี่ยมีร่องรอยการกระแทกอย่างรุนแรงอยู่ที่ร่างกาย
โดยเฉพาะบริเวณหน้าผากที่ราวสะพานมีหมวกกันน็อกยังติดค้างอยู่เลยนะครับ
ในสภาพพังเสียหายหมดเลยนะครับ คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ ที่บริเวณสะพานข้ามแยกคลองตันเป็นสะพานที่มีความยาวกว่าหนึ่งกิโลเมตร
เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้
นางจำเรียนกิติศรีวรพันธ์เป็นเจ้าหน้าที่กองกวาดเขตสวนหลวงบอกว่า
ขณะเกิดเหตุเมื่อตีสามคืนที่ผ่านมาผู้ตายขี่จักรยานยนต์มาจากถนนเพชรชบุรี
มาพบตำรวจตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์บริเวณปากซอยศูนย์วิจัย
ก็เลยเร่งเครื่องนะครับจะขี่รถหนี ขึ้นสะพานคลองตัน
พอมาถึงจุดทางโค้งสะพานซึ่งเป็นโค้งหักศอกรถเสียหลัก
กระแทกกับราวสะพานจนร่างกระเด็นไปนอนอยู่ที่พื้นแล้วก็เสียชีวิต
ส่วนหมวกกันน็อกยังติดค้างอยู่กับราวสะพาน
สะพานคลองตันแห่งนี้นะครับเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับ
เจ้าหน้าที่ของเขตสวนหลวงบอกปีนี้ปีเดียวตายแล้วเกือบสิบศพ
ซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นอาถรรพ์หรือเปล่าแต่ที่แน่คือสะพานนี้เป็นหลุมเป็นบ่อ
แล้วก็เป็นทางโค้งไม่สอดรับกับการขี่รถจักรยานยนต์ด้วยความเร็ว
หากมาถึงช่วงทางโค้งจะเบรกไม่ทันโดยเฉพาะคนที่ไม่ชำนาญเส้นทาง
หากมาด้วยความเร็วเนี่ยควบคุมรถไม่ได้แน่
และที่สำคัญก็คือสะพานนี้กรทมออกกฎนะครับ
ว่าห้ามรถจักรยานยนต์ขี่ขึ้นสะพานแต่ก็ยังมีผู้ฝ่าฝืนเป็นประจำ
เหมือนตัวตายตัวแทนแหละถ้าคนไทยอะเนอะเราคิดโอ้โหมันตัวตายตัวแทนหรือเปล่าวะ
เพราะว่าทางญาตินู้นเขาก็เรียกวิญญาณไปใช่ไหม
มันไม่น่าจะใช่ใช่ป่ะอืมแล้วก็ว่าเออถ้าสมมุติว่า มันห่างไปสัก ไม่เท่าไหร่
แต่ช่วงนู้นอะช่วงหักศอกแต่นู้นอะมันมาแรงอะ

ดูกล้องวงจรปิดนะคะว่าอุบัติเหตุนี้เกิดจากอะไร
เสียหลักล้มเองหรือมีใครทำให้เสียหลักนะคะส่วนร่างของผู้ตายส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลจุฬา
และติดต่อญาติให้ไปรับศพเพื่อบำเพ็ญกุศลต่อไปจุดนี้อย่างที่บอกว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะคะ
ปีนี้ปีเดียวเฉพาะรถจักรยานยนต์เกิดเหตุมาแล้วห้าครั้งเสียชีวิตไปเจ็ดศพเนี่ยค่ะ
แล้วก็ครั้งที่เป็นข่าวใหญ่ครั้งที่สามจำได้ไหมคะนายพัฒนรินอายุสามสิบเจ็ดปี
ลูกชายของเจ้าของค่ายเพลงรถไฟดนตรีอะค่ะขี่บิ๊กไบท์ชนราวสะพานแล้วก็ศีรษะขาดอยู่ติดกับหมวกกันน็อกอะ
เสียชีวิตคาที่เนี่ยค่ะ
ก็สะพานนี้เขาห้ามขึ้นด้วยนะฮะสำหรับจักรยานยนต์ค่ะ